ดูเรื่องนี้กว่าคุณผู้ชมคะเด็กสิบหกแทงเด็กสิบห้าค่ะแทงกันคาสนามตะกร่อในโรงเรียนเลยด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีเรื่องของเรื่องเนี่ยคือตอนแรกเหมือนเป็นคู่อริกัน
อืมเตะฟุตบอลอัดก่อนแล้วยกพวกรุมทำร้าย
พอเขาสู้ไม่ได้ชักมีดแทงสวนกันเข้าไปขึ้นมาเนี่ยเจ็บกันนอนอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตะบนหนองปลาไหลค่ะตรงสนามตะกร่อข้างอาคารเลยคุณผู้ชม
ดูแผลสิเมื่อกี้ คนแทงชื่อน้องโบคนถูกแทงชื่อน้องโบ๊ทนะคะอายุสิบห้าค่ะ
โดนแทงโดยเป็นมีดพก เข้าที่ท้องเจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุชื่อบอยค่ะอายุสิบหกมสองเหมือนกันอยู่คนละห้องกันนะคะ
ก่อเหตุแล้วเนี่ยตำรวจสพบังละมุงก็ต้องคุมตัวเอาไว้พร้อมกับอาวุธก็คือมีดพก
เบื้องต้นรู้มาว่าสองคนนี้เนี่ย บาดหมางกันมานานแล้ว
แล้วบอยคนก่อเหตุเนี่ยก็พกมีดติดตัวมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
จนกระทั่งตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะโบ๊ทเนี่ยเตะบอลเล่นอยู่กลางสนามของโรงเรียน
แล้วเตะบอลอัดใส่บอยแล้วก็ยกพวกรุมทำร้ายบอย
อยทนไม่ไหวก็เลยควักมีดที่พกติดตัวมาเป็นอาทิตย์เนี่ยเสียบสวนกลับเข้าไป
จนทำให้โบ๊ทได้รับบาดเจ็บ เราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นลงพื้นที่
ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะตำรวจเนี่ย
พาบอยมาสอบปากคำที่สพบังละมุงแล้วก็พาไปตรวจร่างกายแล้ว
บอยยืนยันบอกว่า พี่ ผมถูกหาเรื่องก่อน
เขาเตะบอลอัดหน้าผมแล้วปรีเข้ามาทำร้ายผมเลยอะผมป้องกันตัว
ใช่ครับ มีปัญหากันมานานหรือยัง เห็นบอกว่าหลายหลายวันใช่ไหม
เขาหมายถึงว่าเขาหาเรื่องยังไง มาล้อกันเหรอ
เขามาล้อหรอปะ ไม่ครับ

เขามาเตะบอลเขามาเตะบอลใส่ผมครับ เขาเตะบอลอัดหน้า

ซึ่งเพื่อนของบอยเองก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
โบ๊ทจงใจเตะบอลอัดใส่หน้าบอยเลย
แล้วโบ๊ทก็เดินมาขอโทษแต่มันไม่ได้เป็นการขอโทษแบบเฮ้ยบอยเราขอโทษนะ
อยถึงได้ควักมีดพกมาแทงสวนโบ๊ทออกไป
แล้วก็มีกลุ่มรุ่นพี่มสามมาเห็นรุมกระทืบบอยก่อนที่ครูจะมาห้ามไว้

คนก็เลยบอกว่าทะเลาะกันอะไรอะแย่งหญิงกันเหรอหรือยังไง
เพื่อนบอกไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงเลยพี่
สาเหตุคือเขาเป็นคู่อลิเขามีปัญหากันมานานแล้วอะ
เพราะว่าโบ๊ทคนเจ็บอะเคยมาล้อทรงผมของเพื่อนก็คือล้อทรงผมของบอยอะ ส่วนที่เพื่อนต้องพกมีดติดตัวไว้
ตลอดเพราะว่าเคยถูกข่มขู่บอยก็เลยพกมีดติดเอาไว้ป้องกันตัว เขาจงใจครับมาเตะโดนหน้าเพื่อนผม โดนผมด้วย แล้วเขาก็เดินมา อาครับ
คำขอโทษแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกวนบาทาครับ
แล้วก็เพื่อนผมบอกว่าถ้าอยากก็บอกเลย
มันก็บอกขอโทษขอโทษเอาปะล่ะ
เขาพูดอย่างนี้คนที่โดนแทงอะ
เพื่อนผมก็โดนเปิดปุ๊บเพื่อนผมก็แทงกลับเลย
แล้วปกติเพื่อนเราเอามีดมาโรงเรียนบ่อยไหมครับ?
ไม่ครับบางทีแต่พอตอนแบบมสามเขาแบบ
มองหน้าอย่างนี้แล้วเขาก็เริ่มมามาครับ
เป็นห่วงไหมเพื่อนเราก็จะโดนโดนเป็น
เป็นห่วงครับกลัว กลัวจะโดนไล่ออก

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมีการสอบสวนเด็กตามขั้นตอน
คือต้องมีสหวิชาชีพมาด้วยนะคะ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ